หนุ่มวัยยี่สิบสองปีเองเป็นว่าที่เจ้าบ่าวด้วย
จะแต่งงานในปีใหม่นี้แล้วนะฮะ
แต่ว่านั่งคุยโทรศัพท์กับแฟนสาว
แล้วก็เสียชีวิตปริศนาคารถนะครับ
อันนี้เหตุการณ์ที่ต้องมีการตรวจสอบกันว่าการเสียชีวิตเนี่ย

โดยตำรวจสพเมืองชมบุรีได้รับแจ้งมีคนนอนตาย
ท้ายรถกระบะที่บริเวณลานจอดรถ
หน้าห้องเช่าซอยอู่พิทักษ์ชัยหมู่๔
ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองชมบุรี

พบร่างของนายมนตรีสาบรินาอายุ ยี่สิบสอง ปี

เป็นคนงานก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์
เสียชีวิตบนท้ายรถกระบะของบริษัทธเนศ
การโยธาสามสามสามจำกัดที่มือขวานั้น
ยังมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่นะครับ
ตรวจสอบไม่มีบาดแผลแล้วก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ครับ
สอบถามเพื่อนผู้ตายบอกว่าบริษัทได้เช่าบ้านให้พักอยู่ด้วยกันแปดคน
เมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มผู้ตายบอกว่าขอตัวหน่อย
จะออกมาโทรศัพท์หาแฟนสาว
ซึ่งทั้งคู่จะแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับในต้นปีนี้นะครับ

ปกติผู้ตายก็จะโทรศัพท์คุยกับแฟนสาวเป็นเวลานานอยู่แล้ว
เป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็เพื่อนก็จะหลับไป
เพื่อนหลับไปแล้วตื่นมาตอนเวลาประมาณตีสองครึ่ง
หลังจากผู้ตายขอตัวไปโทรศัพท์ตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ

เดินออกมาดูก็พบว่าเสียชีวิตคาหลังรถกระบะแล้วนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
ซึ่งจะได้ส่งร่างผู้ตายไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะครับ